เอ้าก็บอกว่าช่วงเมษามันเป็นหน้าร้อนใช่ไหม

สุนัขก็ร้อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยว่า

ก็ทีคนยังอยู่ในห้องแอร์ได้เลย

แล้วเข้าแบบสุด
ท่าได้ท่านอนได้ที่นอนที่สบาย

สรุปว่าชั้นนี้ต้องเป็นชั้นของสุนัขไปเลยแล้วดูหน้า
สุนัขเขาจะมีหน้า เออเออมันมัน

แต่เรื่องของเรื่องยังไงอะ

คือถ้าปิดนี่เป็นหมาแช่แข็งเลยนะ

ใช่แต่หมาบ้านผมโกเดนที่พิศนุโลก

มันไม่เข้าตู้เย็นแต่มันชอบโดดบ่อ

มีอยู่สองอย่างคือเล่นน้ำกับเข้าตู้เย็น